เที่ยงคืนที่ผ่านมาเกิดระเบิดหลายจุด
นะครับคุณผู้ชม ที่จังหวัดปัตตานีเนี่ยคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไป
นี่ครับดูความเสียหายดูไฟ

นี่เมื่อคืนนี้เหรอพี่ เมื่อคืนเที่ยงคืนครึ่งดอม
เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุมีไฟไหม้ในปั๊มบางจาก
ริมถนนสายปัตตานีหัดใหญ่ครับที่บ้านดอนยาง

ไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงครับในปั๊มเนี่ยตรงหัวจ่ายเลยนะ
คือมีรถบรรทุกน้ำมันอีกหนึ่งคันเนี่ย

เจ้าหน้าที่จึงปิดกั้นพื้นที่ที่เกิดเหตุเอาไว้
แล้วก็เร่งฉีดน้ำเพื่อจะดับไฟที่กำลังไหม้
กลัวมันจะลามไงถ้าลามไปติดร้านค้าใกล้เคียง

นี่ครับเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่แบบนี้กว่าสองชั่วโมง

เปลวไฟมันเผาผลาญอะไรไปบ้างล่ะ
นะครับเผาผลาญหลังคาปั๊ม

หัวจ่ายน้ำมันสี่จุดรถบรรทุกน้ำมันสิบล้อ
แล้วก็รถบรรทุกแบบรถพ่วงสิบแปดล้อน่ะ
ที่จอดอยู่ข้างปั๊มเนี่ย เสียหายหนักเล้ ยครับ โอ
แต่เคราะห์ดีเรื่องคนไม่มีบาดเจ็บไม่มีเสียชีวิต

ทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะคะทราบ
ว่าปั๊มนี้ได้เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีพนักงานปั๊มจำนวนสามคน
ทำงานกะกลางคืนปรากฏว่ามีคนร้ายไม่ทราบจำนวนนะฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดแล้วก็ตะโกนมีระเบิด
เหมือนตะโกนเตือนก่อนเหรอหรือ ใช่ตะโกนบอกว่ามีระเบิด
พร้อมกับไล่ให้พนักงานหนีออกไปนอกปั๊ม
จากนั้นคนร้ายค่ะน่าจะนำรถบรรทุกน้ำมันเนี่ย
ขับมาจอดไว้บริเวณหัวจ่ายแล้วก็ดึงหัวจ่ายออกมา
ฉีดน้ำมันจนกระทั่งท่วมปั๊ม จนกระทั่งท่วมรถบรรทุกน้ำมัน
หวังที่จะก่อเหตุวินาศกรรมให้เกิดเหตุเพลิงไหม้
แล้วก็ระเบิดปั๊มอย่างรุนแรงนะคะก่อนที่จะนำระเบิดมาซุกซ่อนไว้
คาดว่าน่าจะเป็นระเบิดแบบตั้งเวลาจนกระทั่งเกิดระเบิดขึ้น
ดังสนั่นหวั่นไหวดังกล่าวนี่แหละค่ะ หลังเกิดเหตุครับคุณผู้ชมฮะ
ปัตตานีใช่ไหมที่ยาลาครับมีเหตุคนร้ายเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มากันสี่คนแล้วโยนระเบิดเพลิงเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
ไฟลุกพลึบเลยต้องระดมเจ้าหน้าที่เข้าดับไฟกัน
ขณะนี้อยู่ระหว่างควบคุมสถานการณ์แล้วก็ประเมินความเสียหาย
โอ้โหนี่ไฟใต้กลับมาอีกแล้วนะฮะ